คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งบรรยากาศที่บริเวณสยามภารกรนั่นเองค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะกับงานแสงเทียนแห่งสยามสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธนั่นเองค่ะ
คราวนี้ความพิเศษนะคะก็คือมีการสวดมนต์ด้วยสำเนียงสี่ภาคเป็นครั้งแรก
มีประชาชนไปร่วมงานอย่างคับข้างแล้วก็ปิดฉากลงอย่างน่าประทับใจนะคะ
เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล ติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
เสียงของชัยดังขึ้นเก้าครั้งพร้อมด้วยบทสวดชยันโต
ที่เปล่งออกมาจากใจของประชาชนเกือบ ห้าพัน คน
กึกกล้องไปทั่วบริเวณลานพักพารากร
เป็นสัญญาณการก้าวเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเป็นทางการ
จากนั้นพระสงฆ์หกสิบรูปนำสวดมนต์สี่สำเนียงสี่ภาค
นับเป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นสุริมงคล
เจ้าคณะแต่ละภาคยังร่วมให้พรทุกคนให้ประสบแต่ความสุขตลอดปี
แสงเทียนนับพันเล่มสว่างสวัยไปทั่วบริเวณ
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ
บดินทรเทพยวรางกูลพร้อมกับการเปล่งเสียงร้องเพลงพรปีใหม่
และรับน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก็คาดว่าการจัดงานในครั้งนี้นะคะจะเป็นการเปิด วิธีการของชาวไทยแบบใหม่ในการร่วมกันเคาน์ดาวน์
ต้อนรับปีใหม่นะคะก็คิดว่าในปีต่อต่อไป
น่าจะมีการจัดงานประเภทนี้อีกต่อไปค่ะ
ภายในงานยังมีการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และการเขียนบันทึกความดีภาคภูมิใจที่ทำตามพ่อ
เพื่อประดับบนต้นไม้แห่งคำปณิธาน
ที่แผ่กิ่งก้านภัยศาลดังพระบารมี